ยังต่อเนื่องกับควันหลงรอยกระทงนะคุณผู้ชมจะได้มีการพัฒนาหรือคิดหาวิธีว่าจะทำยังไงดีนะ
ลอยกระทงปีหน้า ขยะต้องมาเยอะแบบนี้ ไปชลบุรีเลยคุณผู้ชมดูดิ โอ้ ค่ะ เออ โอ้ย
หมดกัน โอ้โห นี่หาดดงตาลนะ มีแต่ขยะไม่เห็นทรายเลยคุณผู้ชม ค่ะ ครับ
คือมันก็เกลื่อนกลาดไปด้วยขยะมูลฝอยแบบนี้มีอะไรบ้างล่ะถุงพลาสติกมีภาชนะใส่อาหาร
มีขวดเครื่องดื่มอะไรต่างนานาคืองานเขาจัด เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็คือจันทร์กับอังคารครับ
คุณผู้ชมรู้สึกเหมือนกันไหมว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงความมักง่ายความมักง่ายที่คนอยากไปเฉลิมฉลองกัน
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเอาว่าไปกันแต่ คุณไปแล้วคุณไปทำลายทัศนียภาพ คุณไปทำลายสิ่งแวดล้อมที่มันเคยสวยงามอยู่ตอนแรกอะ อืม
ก็เนี่ยซื้ออะไรมากินกินเสร็จแล้วก็ทิ้งเอาไว้แบบนี้ ปล่อยทิ้งไว้แบบเนี้ย
แล้วไหนจะพกซากกระทงด้วยนะคุณผู้ชมก็ลอยอยู่ในน้ำเนี่ยอีกเยอะเลย
นี่คือปัญหาขยะแล้วก็สิ่งปฏิกูลตามชายหาดต่างๆในอำเภอสัตหีบครับ
ที่ดูแล้วนะคนที่ไปท่องเที่ยวอาจจะไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเท่าไ
การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์คือเขาอยากให้การท่องเที่ยวมันเน้นเชิงคุณภาพมากขึ้น
ครับครับ แล้วก็ เคยเห็นคนญี่ปุ่นที่เขาไปเที่ยวไหมคุณผู้ชมเขาจะใช้คติว่า ตอนเรามามันเป็นยังไง
ตอนเราจากไปให้มันเป็นเหมือนเดิม คือเราอนุรักษ์เพื่อที่ว่าคนอื่นที่จะมาท่องเที่ยวต่อจากเรา
เขาจะได้เห็นสิ่งที่มันสวยงามไงไม่ใช่ว่าเราไปปุ๊บแล้วมันไปทำลายหมดเลยแบบนี้นะฮะ